สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด

เกมการเล่นต้องสนุกต้องบางโอกาส

คือโดยโดยที่คิดว่ามันมันไม่ไม่ work อะ

ผมโค้ชมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี
ผมไม่เคยได้ แสดงเลย

แล้วก็เป็นปัญหาเรียกว่าเป็นปัญหาข้ามประเทศก็ได้นะคะ
เพราะว่าการแข่งขันวอเล็กบอลที่เพิ่งจะจบไป
เมื่อวานี้คาใจกันทั้งประเทศค่ะ
แล้วก็มีอารมณ์ขุนมัวกันอยู่เยอะทีเดียวนะคะ
แต่ทีนี้วันนี้ที่จะเอามาคือ
เรามาเอาความรู้จริงว่าตกลงแล้วที่เกิดปัญหาขึ้น
เราเข้าใจตรงกันกับที่เขาใช้ตัดสินจริงหรือเปล่า
แล้วเรามองมุมเดียวกันกับที่เกิดขึ้นในสนามจริงหรือเปล่า
วงเล็บนะคะว่าเราเสียดายเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้สองท่านที่จะคุยกันกับดิฉันนะคะ ท่านแรกอาจารย์เป็นผู้ตัดสินวอลเลย์บอลนานาชาตินะคะอาจารย์จะอธิบายให้ฟังได้ว่าอันไหนของเก่าอันไหนของใหม่ของใหม่เข้าใจตรงกันไหม
แล้วกรรมการเอียงหรือเปล่าอันนี้คนข้องใจมากนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์เป็นประธานชมรมผู้ฝึกสอน
สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยอาจารย์นิพนธ์แจ่มแจ้ง
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เอาตามชื่ออาจารย์นิพนธ์เลยนะคะนามสกุลแจ่มแจ้งวันนี้ต้องแจ่มแจ้งนะคะ
เมื่อวานคาใจมาก

เอาแค่เซตหลังเซตเดียวเพราะเรามีเวลาไม่พอ
มีใบเหลืองเกิดขึ้นมีใบแดงเกิดขึ้นมีแต้มไปโผล่ฝั่งตรงข้ามเกิดขึ้น
นี่ยังไม่รวมถึงว่าเอ๊ะทำไม อุปกรณ์ที่ใช้มัน work ไม่ work นะคะ
เบื้องต้นถ้าเราจะเรียงลำดับแบบนี้นะคะ
เอาตั้งแต่ที่มีปัญหาคือแต้มที่ของญี่ปุ่นเพิ่มไปเป็นเก้า
และแต้มที่ญี่ปุ่นเพิ่มไปเป็น สิบสี่ ทุกอย่างเปลี่ยนเกมเราหมดเลยนะอาจารย์
นี่กลุ่นมากเลยนะคะคำถามคำถามแรกไปที่อาจารย์นิพนธ์
อาจารย์เท่าที่อาจารย์ดูเอาเฉพาะเซตห้า
ตลอดทั้งเซตทั้งสองแต้มที่มีปัญหา
แล้วก็ทั้งใบเหลืองใบแดงที่เกิดขึ้นอาจารย์ข้องใจหรือเปล่าคะ

อาจารย์ข้องใจอันไหนคะหรือทุกอันที่ดิฉันพูดมาเลย
ข้องใจ ในเรื่องของการสื่อสาร
โดยใช้แท็บเล็ตในการสื่อสาร
ใช้เพียงการเปลี่ยนตัวเนี่ยใช้เพียงป้าย

คือมีการเป่าปิดแล้วก็มีการเกิด ได้แต้ม
แล้วก็เปลี่ยนได้เลยแล้วก็วิ่งไปแล้วก็เปลี่ยน

ครับ เพราะว่า สตาฟโค้ชบอกว่ากดแล้วแต่ไม่สื่อสาร อาจารย์
กดแล้วแต่ไม่สื่อสารแล้วก็กดเร็วไม่ใช่ว่ากดช้า

ซึ่งเรื่องนั้นน่าจะไปเกิดในแต้มที่สิบสี่ของญี่ปุ่นไหมคะ
คือเรื่องของการขอเปลี่ยนตัวแล้วไม่ได้เปลี่ยน
อาจารย์คิดว่ามันมีปัญหาตั้งแต่แต้มที่เก้าแล้วคะ

ตั้งแต่การเปลี่ยนตัวแล้วครับตั้งแต่ การเปลี่ยนตัวแล้วไม่ได้เปลี่ยน อ่า
ค่ะก็คือไปแต้มท้ายซึ่งแบบมีผลมาก กับเรานะคะ ครับ ครับ
ทีนี้กลับมาที่อาจารย์จิรษักค่ะ

หลังจากนั้นทางโค้ชก็ต้องไปอธิบายเขาว่าทำไมถึงไม่ให้ challenge อืม
นะครับ แต่พอพอไม่ได้ challenge ครับโค้ชก็เลยมาขอเวลานอก

คือนัวค่ะคุณผู้ชมคือนัวกันตั้งแต่ตอนที่อาจารย์เจียศักดิ์ข้องใจ
แล้วมานัวต่อเนื่องจนถึงแต้มที่อาจารย์นิพนธ์คล่องใจ
ถ้าเราให้ย้อนดูเทปร่วมกันอีกครั้งนะคะเรียนไล่เรียงลำดับตามเกมเลยนะคะ
เพราะว่าตอนที่เป็นจุดเปลี่ยนเกมเนี่ยคือตอนที่เขาตามเราอยู่
เราสิบสอง เขาเจ็ดแล้วพอมาเป็นแปดปุ๊บมันเกิดการ challenge เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ
อาจารย์ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าโค้ชออสกำลังจะบอกว่า
ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกับมือเนี่ยทับเส้นหรือล้ำเส้นมาหยุดแป๊บนึงนะคะถ้าหยุดได้
แล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเห็นว่ากรรมการบนหัวเสาเนี่ย Certainly as a viewer.
ดึงใบเหลืองขึ้นมานะอาจารย์
เดี๋ยวเราต่อเลยนะคะดึงใบเหลืองขึ้นมาแล้วนะเมื่อกี้อะไม่เป็นไร
ต่อเนื่องนะคะอันนี้อันนี้ก่อน
เอาท่านไหนก่อนดีอาจารย์จีรศักดิ์ ครับ

เพราะว่าในกฎิกาเขียนไว้ว่า ร่างกายนักกีฬาสามารถที่จะล้ำไปในแดนของคู่ต่อสู้ได้
โดยที่ไม่รบกวนการเล่นของฝ่ายตรงข้าม
ยกเว้นฝ่าเท้าที่อยู่ถ้าฝ่าเท้าเลยเส้นแบ่งแดน
นั่นคือถือว่าเป็นการเล่นที่ผิดกติกา
เดี๋ยวนะคะมือทับเส้นหรือว่าล้ำเส้นฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ไม่ ผิดเหรอคะไม่ผิดเหรอคะ ได้ ครับไม่ผิดครับ ไม่ผิดใช่ครับ
อันนี้ของใหม่หรือว่าเก่าก็เป็นแบบนี้ ใหม่ใช่ไหมคะ ใหม่ ใหม่เลยครับ ใช่ครับ ซึ่งเราใช้ใช้มาใช้มาพอสมควรแล้วครับ
กติกาข้อนี้ อันนี้ขอแอบแอบถามไปที่อาจารย์นิพนธ์เป็นไปได้ไหมการสื่อสารของโค้ชออส
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความอย่างนั้นอะ ภาษา กายเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความอย่างนั้นได้ไหมคะครับ ใช่ครับ
ได้ครับ เพราะว่า โค้ชออสเนี่ยไม่สามารถเอาเท้าเนี่ยขึ้นมาบนมือได้ว่า ใช่
เท้าแตะเส้นนะก็เลยต้องใช้มือเนี่ยเป็นการสื่อสารว่าโอเคเท้าเนี่ย
ครับ แต่แต่ย้ำนะคะคือถ้าสมมุติว่าฝั่งญี่ปุ่นมือล้ำเข้าไปไม่ผิด
ไม่ผิดครับ ครับผิดแน่นอน แต่ถ้าเป็นเท้าผิด แต่ภาษามือโค้ชออสที่พยายามจะสื่อสารเนี่ย
คือถ้าที่ฉันมองก็คืออาจจะหมายถึงมือนะแต่อาจารย์อาจารย์นิพนธ์กำลังจะบอกว่า
เขาอาจจะหมายถึงอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์แล้วเนี่ยมันต่อเนื่องพันกัน
แล้วทำไมอยู่ดีกรรมการก็หยิบเหลืองขึ้นมาให้เราล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์จิรศักดิ์ค่ะ
แล้วลักษณะของการทำของโค้ชออสเนี่ยมันเหมือนเข้าข่ายว่าเป็นการ
ไม่ยอมรับคำตัดสินหรือ แต่ว่าเป็นการผิดมารยาทด้วยเรื่องของเล็กน้อย
ไม่ไม่ถึงกับรุนแรงผู้ ตัดสินอาจจะมองแบบนั้น นะครับที่ที่ที่ผมดูตามกติกาแล้วอืมอืม
คือจังหวะจังหวะที่นัวกันอยู่ใช่ไหมคะ

แล้วคือก็เลยตัดสินใจที่จะเป็นเวลานอกไป
พอเป็นเวลานอกปุ๊บเมื่อกี้ที่เราเห็นในจอเนี่ยนะคะ

อาจารย์นิพนธ์ มันผิดวิสัยที่เราจะประท้วงเหรอคะ?
ก็เราเป็นโค้ชอะแล้วเราก็ขอแล้วเราไม่ได้
ก็สิทธิ์เราเราก็โวยไม่ได้เหรออาจารย์
ครับมันมันเป็นอารมณ์ช่วงหนึ่งนะของผู้ฝึกสอน

บางครั้งมันต้องมีเทคนิคของโค้ชที่จะต้องดึงเกม ในการแข่งขัน
จะต้องให้เกมช้าลงขณะที่แต้มเขาไล่มาอย่างนี้เป็นต้น
นะครับ ตอนนี้ แล้วการที่การที่โค้ชมีอากัปกิริยาแบบนี้มันมีผลต่อใบเหลืองหรือเปล่าคะ
ถ้าเขาตัดสินว่าเป็นเรื่องของมารยาท
เขาจะไม่ใช้ใบเหลืองครับ เขาจะให้ใบแดง

เป็นการถ่วงเวลา ครับ ตรงเวลา
จะต้องวินิจฉัยได้ตรงข้อเดียวเลยก็คือเป็นการถ่วงเวลานะครับ
อาจารย์จีศักดิ์จะ อธิบาย ได้ดีครับ ครับ อาจารย์
โดนเหลืองนี่คือโดนถ่วงเวลาไม่ ได้ ถ่วง เวลาครับ
การแข่งขันที่ทำให้เกิดการล่าช้านะครับ ก็จะโดนโดนเตือนเรื่องถ่วงเวลา
บุคคล คนใดก็ได้ในทีมครับที่ทำให้เกมการเกมการแข่งขันล่าช้า

ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าทีมสตาร์ฟโค้ชก็ตาม
ใช่ครับ ครั้งแรกก็จะโดนเรื่องของใบเหลืองทันที

แต่เดี๋ยวดิฉันคล่องใจอาจารย์จีรศักดิ์อาจารย์ในฐานะผู้ตัดสิน
ถ่วงตรงไหนคะเรา เรากำลังสื่อสารอยู่นะ เหมือนเหมือน
เหมือน feel ของของโค้ชว่ากำลังอธิบายว่า
ในเมื่อผมขอแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้ในสิ่งที่ผมขอ
มันเกิดระบบผิดพลาดจากการสื่อสารของเทคโนโลยี
ที่เขาเอามาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ก็เลยทำให้โค้ชต้องอธิบายว่าเนี่ยผมขอแล้วแต่มันเกิดเป็นปัญหาของของของพวกคุณนะ

เขาก็พยายามที่จะอธิบายบังเอิญไปเข้าทางของฝ่ายผู้ตัดสินเขา

โค้ชไม่สามารถที่จะไปอธิบายหรือพูดกับผู้ฝึกสอนได้

คนที่สามารถที่จะสื่อสารได้กับ ผู้ตัดสินหรือ อาร์ หนึ่งหรือ อาร์ สอง แล้วก็แล้วแต่นะครับ Oh my goodness. thirteen twelve.

คือไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินที่หนึ่งหรือผู้ตัดสินที่สอง
คนที่พูดกับเขาสองคนได้คือปลื้มจิตคนเดียวเหรอคะ?

ก็โค้ดออสเป็นโค้ชอะทำไมพูดไม่ได้ล่ะ
เราก็เห็นโค้ชเขาก็ต้องพูดอะครับ

นี่เหมือนอาจารย์จะโดนเองเลยนะคะ ครับ
ก็โค้ชอะเป็นโค้ชอะอาจารย์อันนี้คือพูดเรื่องมารยา คือคือ
อันนี้คือพูดเรื่องมารยาทหรือกฎิกา
จะไป อธิบายหรือพูดแนะนำขอคำอธิ
บายใดๆทั้งสิ้นได้ทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ ใช่ครับ ประท้วงก็ไม่ได้เหรอคะ อธิบายก็ไม่ได้เหรอคะ ต้องเป็นหัวหน้าทีม
ใช่กติกาเขียนว่าอย่างนั้นว่าต้องเป็นหัวหน้าทีม

ถ้าหัวหน้าทีมออกจากสนามจะต้องเป็นเกมกัปตันที่อยู่ในสนาม

หรือขอคำอธิบายในแต่ละคะแนน
แต่ละพอยต์ที่กรรมการตัดสินไป

อาจารย์มันมันดูเหมือนจะให้จะให้ใบ้ให้หนวกเลยนะ
คือเหมือนกับแบบไม่ให้ผมรู้เห็นอะไรไม่ให้ผมชี้แจงอะไร

มันทำได้เป็นบางกรณีนะครับ
บางกรณีที่เป็นความผิดชัดเจนที่ไม่ใช่เป็นข้อวินิจฉัยของผู้ตัดสิน
จะต้องมาฟังมาประชุมกัน
เพราะฉะนั้นเหลืองเนี่ยโดนเรื่องถ่วงเวลาใช่ไหมอาจาร

พอเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมคือมันต่อเนื่องคือควักเหลืองก่อน

ขอเวลานอกเสร็จแล้วเนี่ยพอกำลังจะกลับเข้าไป

มีทั้งใบแดงแล้วก็มีแต้มไปโผล่ที่ญี่ปุ่น

ซึ่งใบแดงมายังไงคะ?
เดี๋ยวเราเปิดให้คุณผู้ชมดูนะคะใบแดงมายังไงใบแดง

เขาน่าจะให้เป็นเรื่องของถ่วงเวลาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าโค้ชออสพอหลังจากเราขอแล้วนอกเสร็จ
จากวันนั้นโค้ดออสก็ยังพยายามที่จะอธิบาย

ผู้สินเขาอาจจะมองได้ในมุมนั้นว่า
เรายังเรายังดึงเกมให้ล่าช้าอยู่
เขาก็เลยวินิจฉัยในในลักษณะของผู้สินว่า

ก็ครั้งที่สองก็ต้องเป็นใบแดง
ถ้าเราได้สิทธิ์เสิร์ฟอยู่เราก็จะเสียสิทธิ์เสิร์ฟ

ญี่ปุ่นได้เสิร์ฟอยู่ญี่ปุ่นก็จะได้คะแนนไปโดยอัตโนมัติทันที

ใช่ไหมคะถ้าสมมุติทีมฝั่งตรงข้ามโดน

ก็คือเขาก็เลยได้แค่แต้มไป ไม่ได้ได้ สิทธิ์เสิร์ฟได้แค่คะแนน
อาจารย์ ไปทางอาจารย์นิพนธ์
คือแต่ว่ามันเป็นลูกต่อเนื่องมันเป็นติดพันธุ์มากเลยนะคะ
โดยลักษณะเนี่ยมันเป็นวิสัยที่โค้ชเขาก็ปฏิบัติกันอยู่แล้วหรือเปล่า
แล้วมันอาจจะมาบิดพริ้วตรงที่ว่าเออ

ครับ ในในการเตือนใบเหลืองเนี่ย
แต่ว่า อ้าวไม่เสียเลยทั้งหมดทั้งคู่ คือทั้งเสิร์ฟทั้งแต้มไม่เสีย แต่ถ้า ผิดซ้ำเดิมอีกในกรณีถ่วงเวลาเนี่ย ไม่เสีย เลยครับ อ่า
ก็จะมีการเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
ถ้าถ้าเป็นฝ่ายที่รับเสิร์ฟแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามได้แต้มไปนะครับ
อาจารย์มันเกี่ยวไหมคือ เช่นนะคะคือถ้าสมมุติ
ปลื้มจิตไปพูดคนเดียว ใช่ไหมคะหรือโค้ชออฟไม่ได้แสดงอะไรอีกเลย ครับ
แดงไม่มาใช่ไหม ถูกต้องครับ ถูกต้องไม่มีแน่
แหมแต่มันแต่เข้าใจค่ะคือโค้ชออสอยู่ตรงนั้นน่ะนะ ใช่ไหมคะคืออยู่ตรงนั้น ใช่ครับ
คือเพราะฉะนั้นแดงที่มาเนี่ย มา เพราะเรื่องถ่วงเวลา
แล้วซ้ำเข้าไปจากเหลืองแรก ครับ
พอแดงปุ๊บแต้มไปโผล่ที่เขา

ต่อสิบสอง ครับ อันนี้คือหักศอกแรกที่ทำให้เราเป๋นิด ครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้พอเห็นภาพ
พักสักครู่นะคะ ครับผม อันนี้คือไล่เรียงเฉพาะช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวมีหักศอกอีกครั้ง
ซึ่งปวดใจมากค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าทำไมโดนอีกแล้วก็ขอเปลี่ยนตัว
ทำไมไม่ได้เปลี่ยนมันเป็นที่อุปกรณ์ทำไมเราถึงต้องรับคำนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ตอนโฆษณาก็วิเคราะห์กันหน้ามืดเลยนะคะ
มาหักศอกที่สองค่ะ แต้มมันสูสีมากคือใจสั่นกันไปหมดแล้วนะคะ
แล้วแต้มที่ทำให้ญี่ปุ่นขึ้นแล้วเราใจแป้วมากๆคือแต้มที่เขาขึ้นสิบสี่
แต่ทีนี้เราจะให้คุณผู้ชมลองไปดูนะคะเพราะมันเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันนอกรอบนะคะ
คือต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมเราโดนเหลืองมาแล้วใช่ไหมคะแล้วเราโดนแดงแดงปุ๊บแต้มไปเด้งเขา นะคะครับ

คือมันเป็นจังหวะช่วงขอเปลี่ยนตัวด้วยนะคะ

ค่ะเอายังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
นี่ค่ะ ผู้บรรยายค่ะ แต้มของญี่ปุ่นขึ้นไปเป็น

ปลื้มจิตต้องเป็นคนเข้าไปสื่อสารนะถูกแล้วนะคะครับถูกต้อง

Lost on sportsmanship or the problems around it, but this one is งงค่ะ อะไรทำไมขึ้น สิบ สี่เป็นแมตช์พอยต์ ไปเลยนะคะ
อาจารย์เอาอาจารย์จิรศักดิ์ก่อน ครับ
อาจารย์อะไรอีกเกิดอะไรอีก ครับ
ลักษณะคือถ้าอาจารย์อาจารย์ออสนี่ ขอเปลี่ยนตัวแล้วเขาไม่ให้เปลี่ยนก็
คือยอมรับแล้วโอเคไม่เป็นไรเขาไม่ให้เปลี่ยนก็ อา
เรายอมรับในการที่จะเล่นในในเกมที่เหลือก็คือว่าเขาไม่ให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไร
แต่ผู้สินกลับวินิจฉัยว่าเราไปถ่วงเวลาอีกหรือไม่เขาเลยให้ใบแดงอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเขาน่าจะให้เรื่องของถ่วงเวลาอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อถ่วงเวลาอีกครั้งก็สามารถให้แดงได้อีก
เพราะการถ่วงเวลานั้นมีแค่สองประเด็นคือ
ครั้งแรกคือให้ใบเหลือง ครั้งที่สองให้ใบแดง
ถ้าทำอีกเรื่องของการถ่วงเวลาก็จะให้ใบแดงได้อีก

ก็จะเสียคะแนนไปเรื่อย ก็จะเป็นแดงได้ต่อเลยใช่ไหมคะ?

แล้วเวลาชูแดงขึ้นมาปุ๊บแต้มจะไปฝั่งตรงข้าม

อาจารย์ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์นิพนธ์พูดต้นรายการ
อาจารย์หรือมันมีปัญหาที่อุปกรณ์คะ
เพราะนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ใช้แบบนี้
ครับเป็นครั้งแรกนะครับ
แล้วยังไงอาจารย์เราต้องเราต้องเป็นหนูทดลองเหรอ?
นี่ใจคนไทยบางคนก็คิดแบบนี้นะ

ตอนนี้ปัญหานี่ก็คือเรากดแล้วไม่ไปขึ้นที่โต๊ะ Official

สัญญาณก็มายิงไปที่ผู้ตัดสินที่หนึ่งและสอง
ถามว่าเรากดบ่อยมาก กดเร็วด้วยนะครับ อืม

มันเป็นคำถามที่ว่า เรากดแต่ทำไมไม่ขึ้น
สิ่งนี้เป็นต้นเหตุปัญหา
ของเรื่องราวที่ เราเรา เราไม่ค่อยชอบใจ อืม
แล้วก็เราเสียใจกับการแพ้ในครั้งนี้
อาจารย์คือวิธีการใช้เนี่ยนะคะใครบ้างที่จะมีแท็บเล็ตในการสื่อสาร
คือมันมันมีช่วงต่อเนื่องจากใครไปถึงใครไปถึงใครบ้างคะ

คือมันมีรอยต่อประมาณเดี๋ยวนะ สองอันแต่ว่าสื่อสารกันสามคน
แล้วพอเจ้าหน้าที่ตรงกลางรับการสื่อสารจากทีมนั้น จะส่งไปที่ผู้ตัดสินหนึ่งและสอง

ซึ่งแปลว่าสมมุตินะอาจารย์ถ้ามันมีปัญหาอย่างที่ทีมเราบอกจริงเนี่ย
คือมันจะมีปัญหา ตรงโต๊ะแรกที่รับคือเจ้าหน้าที่กลางของเขา หมดแล้วครับ ครับ
แต่มันต้องมีแผนสองแผนสามอะไรไหมอาจารย์ถ้าแบบที่เขาอ้างกันนะคะ
ไวไฟมีปัญหาไหมเครื่องมีปัญหาไหมยังไงอาจารย์ เราต้องเตรียมไปยังไงบ้าง
คือเรื่องนี้มันอยู่ที่การเตรียมนะเขาก็ต้องเตรียมความพร้อม
หมายถึง อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่
แต่ว่าเขาก็ต้องทดสอบอะไรแล้วแหละแต่ว่าเราใช้แล้วมีปัญหา
มีปัญหาบ่อยมากตั้งแต่โดมินิกัน เราเปลี่ยนตัวก็ไม่สามารถที่เปลี่ยนได้
ทั้งที่เรากดก่อน นะครับกดก่อนอยู่ในช่วงเวลาที่ที่เขายอมรับว่าให้กดได้
ผมยืนยันเพราะว่าถามจาก คณะ ผู้ฝึกสอนที่โตเกียว อ๋อ
อาจารย์จิรศักดิ์คิดว่าน่าจะมาจากอะไรคะ? ครับ
ถ้าผมวิเคราะห์เรื่องของระบบการสื่อสารของเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ
คือเมื่อเกิดเมื่อเกิดโค้ดกดกดมันมีให้ให้แท็บเล็ตมันมีปุ่มอยู่สามปุ่มให้ให้เลือก
เมื่อคุณต้องการอะไรคุณต้องกดสัญญาณตัวนั้นส่งมาที่โต๊ะกลางก่อน
แต่เมื่อสัญญาณมันกดมาแล้วมันไม่มาเนี่ย
เราวิเคราะห์ได้ว่า หนึ่ง สัญญาณ Wi-Fi เสถียรหรือไม่
นี่แหละที่ทำให้เราเกิดปัญหาในการเปลี่ยนตัว
เหมือนกับว่ามันเป็นเหตุจงใจว่ามาเกิดกับทีมไทย
แล้วทำไมพอญี่ปุ่นกดแต่ละครั้งไม่เกิดไม่เคยเกิดปัญหา
และอีกอีกลูกหนึ่งที่เกิดปัญหาทำให้เรามีข้อข้องใจคือ
ลูกกำลังลอยอยู่กลางอากาศ แล้วมันมีสัญญาณดังขึ้นมาเพื่ออะไร

อาจารย์ไอ้เรื่องไอ้เรื่องสัญญาณไม่ได้เนี่ยนะคะคือสมมุติว่า

แล้วมันไม่มีแผนสองเตรียมไว้ให้ทีมที่ทีมที่การสื่อสารมันล้มเหลว

มันน่าจะเป็นความรับผิดชอบของเจ้าภาพที่คุณเอาระบบนี้มาใช้ครั้งแรก
คุณต้องรองรับระบบของมันให้ได้ว่าเมื่อเมื่อมีการทดสอบในการก่อนการแข่งขันแล้วมีทดสอบว่าทุกอย่างเสถียรทุกอย่างโอเค
แต่ว่าทีมเหมือนที่อาจารย์นิพนธ์แจ้งว่า มันมีปัญหาตั้งแต่ตอนที่ประชุมแล้ว ทุกทีมจะมีปัญหากับอุปกรณ์ชุดนี้มาก
ทุกทีมเลยคือโค้ชเขาจะไลน์มาบอกว่ามันมีอุปกรณ์มีที่มีปัญหา แต่เขาก็ยังยืนยันที่จะใช้อุปกรณ์ชุดนี้อยู่
อาจารย์เพราะฉะนั้นการที่มีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนตัวหรือว่าการสื่อสารเนี่ยนะคะแล้วแต้มไปขึ้นเนี่ยคือเราก็น่าจะเสียแต้มนี้
เพราะเรื่องของเขามองว่าเราอะไรนะถ่วงเวลาเหรอ

แม้ว่าเราจะบอกว่าเรามีปัญหาอะไรเนี่ยนะ

เพราะสัญญาณไม่ไปขึ้นที่กรรมการ

เพราะเขาจะนับคือเมื่อเครื่องมันให้มันมาถึงเครื่องเขาเท่านั้นถูกไหมคะ

ถ้าสมมุติมันมีปัญหาก็คือเขาก็จะดูแค่ว่าหน้าจอมันขึ้นหรือเปล่า

ในการที่ให้สิทธิ์ตรงนั้นที่คุณขอมาแล้วก็มันจะไปโชว์ที่ผู้ตัดสินที่หนึ่งและผู้ตัดสินที่สอง
ค่ะอาจารย์นิพนธ์ค่ะเอาแบบนี้นะ

แบบ เฮ้ยทำไมอะไรยังไงแล้วแต้มไปขึ้นแล้วขึ้นสองรอบใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เราพยายามจะชี้แจงเราโดนอีกเนี่ยนะคะ
อาจารย์ในฐานะคนที่ เป็นผู้ฝึกสอนเนี่ย

คือจะเหมือนแบบไม่รู้ไม่เห็นนิ่งไม่โวย
มันทำได้เหรออาจารย์มันต้องเป็นแบบนั้นเหรอ
ระบบคุณเนี่ยมันสื่อสารไม่ได้

ไม่ได้โวยวายหรือกล่าวคำไม่สุภาพอะไรทั้งสิ้น ค่ะ ใช่
แต่เพียงแต่ว่า สัญญาณทุกสัญญาณที่เรากดไปที่มีปัญหาเนี่ย
แต้มที่มีปัญหาเนี่ยก่อนแต้มที่มีปัญหา
ที่เขาจะเพิ่มแต้มให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
เมื่อไม่ไปขึ้นจะทำยังไง

พอไม่ให้เนี่ยอารมณ์เสีย
พออารมณ์เสียก็อาจจะมีเรื่องถ่วงเวลาเรื่องอะไรตามมา

เขาอาจจะมองได้อาจารย์กำลังจะบอกว่าเขาอาจจะมองได้
แม้ว่าเราจะเข้าใจว่าที่มาของที่โค้ดออสแสดงออกเพราะอะไรใช่ไหมคะ

อาจารย์ถ้าสมมุติเราไม่มองว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะ
แต่ว่าถ้าอาจารย์เป็นผู้ตัดสินแล้วเจอทีมใดทีมหนึ่งมีปัญหาอย่างนี้
คืออาจจะมองได้จริงเหรอคะว่าที่เขากำลังอธิบายอยู่มันเป็นการถ่วงเวลา
ผู้ตัดสินสามารถมองออกเป็นแบบนั้นได้เลยเหรอ

ทุกทีมไม่ว่าผมไม่เอาทีมไทยก่อน
ทีมไทยทีมไหนก็แล้วแต่ที่โค้ชมีปฏิกิริยาแบบนี้กับผู้ตัดสินที่สองหรือโต๊ะบันทึก

โดยที่เราวิเคราะห์ว่า หนึ่ง เรื่องของถ่วงเวลาหรือไม่
สองเรื่องของมารยาทมีแค่สองประเด็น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

สิ่งที่เราขอเราต้องอธิบายเขาว่ามันมีปัญหาจากระบบที่ของคุณเนี่ย ค่ะ
แล้วมันไปเข้าทางสิ่งที่เขาน่าจะวางไว้ว่า
ถ้าเรามามีปฏิกิริยาแบบนี้ มันจะไปเข้าทางของกฎกติกาที่มันมีอยู่แล้ว
แล้วเราก็จะเสียสิทธิ์ตรงนั้นโดนลงโทษตรงนั้น โดนเตือนตรง นั้นโดนใบแดงตรงนั้น ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราสามารถวิเคราะห์ได้แบบนั้น

อาจารย์สุดท้ายแล้วเนี่ยคือต้องมีการอุทธรณ์กันแน่เนี่ยนะคะ
แต่ผลมันจะเปลี่ยนไหมมันมีสิทธิ์จะเปลี่ยนผลอะไรได้ไหมอาจารย์
ยากมากครับ แต่หน้าที่ของคนอุทธรณ์ก็ต้องอุทธรณ์กันไป
ว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในโลก ที่การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
คืออุทธรณ์ได้ประท้วงได้แต่การจะเปลี่ยนคำตัดสิน

อาจารย์เนื่องจากเวลาหมดพอดีนะคะแต่ที่อาจารย์อธิบายมา
เราพอจะเข้าใจได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ
เพิ่มข้อมูลให้เฉยๆนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ

หมดเวลาของถามตรงค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณโรสลินและคุณเขมสอนรออยู่สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป